ที่ไทยลีกดีกว่านะครับก็แน่นอนมันมีมติออกมาเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งจริงๆเนี่ยประชุมกันพฤหัสบดีกับสโมสรแต่ว่าก็มีการพูดคุยกับสื่อในช่วงเมื่อวานสุดท้ายเนี่ยจบในช่วงบ่ายๆ ซึ่งก็กลายเป็นว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องสองคู่แต่จะให้เป็นสองคู่สุดท้ายแล้วนะครับสัปดาห์ต่อไปไม่ว่าจะรายการไหนบอลลีกบอลถ้วยไม่มีการเลื่อนการแข่งขันแน่นอนเพครับ ครับ ราะว่ามันไม่มีช่องลงของการเอาโปรแกรมไปเสียบหลังจากนี้แล้วเนื่องจากโปรแกรมแน่นมาก ทั้งทีมชาติแล้วก็โปรแกรมลีกรวมถึงจะมี เอ เอฟ ซีครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่หากโดนคำสั่งห้ามจัดการแข่งขันในรังเหย้านะครับทีมเจ้าบ้านจะต้องเป็นผู้หาสนามใหม่สนามใหม่นะครับ ในการแข่งขันแล้วก็ต้องมีนักเตะที่พร้อมลงสนามอย่างน้อยสิบเอ็ดคนนะครับแต่หากมีไม่ถึงสิบห้าคนสามารถขึ้นทะเบียนนักเตะทดแทนได้นะครับก็มีมาตรการพิเศษขึ้นขึ้นทะเบียนทดแครับอ่าทนออกมานะครับก็ประกอบไปด้วยคงเหลือนักกีฬา

ไปดูเรื่องของธีรทรบุญมาทันกันบ้างครับ
มีแฟนบอลไปเม้นในคลิปที่ธีราทรนั้นเล่นมุกในโซเชียลที่ปั่นจักรยานออก มานะครับครับ
แล้วก็มีแฟนบอลเข้าไปเมนต์ว่าตอนเล่นให้กับมารินอสเนี่ยนิ่งมาก

จังหวะที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองไม่ควรจะเข้าไปมีส่วนร่วม
ก็จะคล้ายกับตอนที่เจ้าอุ้มเนี่ยโดนใบแดงสมัยที่เล่นซีเกม
แฟนบอลคนนี้ก็ยังบอกว่าที่เตือนเพราะหวังดีแต่ถ้าคิดว่าทำดีแล้วก็ไม่ว่ากัน
พอธีรทรเห็นข้อความนี้ก็ตอบกลับทันที
มีตอบกลับทันทีนะครับว่าเอาเฟซบุ๊คจริงมาคอมเมนต์แล้วค่อยมาแนะนำนะครับ
ธีรทรเองก็บอกว่าเล่นกับบุรีรัมย์มาสามเกมก่อนหน้านี้ไม่ได้ก้าวร้าวนะ
ส่วนในอาเซียนคลับนั้นขอบอกตรงๆว่าเล่นเจลีกมาสี่ปีไม่เคยเจ็บตัว
เท่ากับมาเล่นรายการดังกล่าวเพราะว่าเจลีกนั้นโฟกัสที่ฟุตบอล
แต่อาเซียนคลับเห็นเป็นนักเตะไทยก็จ้องจะเตะ
นะครับแล้วถ้าโดนเตะจะยอมทุกครั้งหรือไม่อ่า
แล้วข้อความดังกล่าวก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

เป็นเกมในรอบแบ่งกลุ่มของการชิงแชมป์เอเชีย